ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอม
ยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ข่าวใส่
ไข่ ใหม่ ให้เยอะ อายุอนาม สด ให้เยอะ

ลองหาคนกินบ้าน

เดี๋ยวแพ็คให้พี่ไปทานที่บ้านได้ นี่ เออ

ความเป็นอายุห้าสิบสองมันมีความรู้สึกไงบ้างคะ?

ก็นั่นแหละก็คือหลายคนก็สงสัยว่า

เจอวันที่เก้าแล้วก็ตัวภูมิกับเนี่ย

เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนมันใช่ไม่ใช่

ก็เลยกักยาวมาจนกระทั่งครบสิบวัน
เมื่อวานนี้ก็คือออกออกมาครั้งแรก

ตรวจหลายรอบตรวจประมาณห้ารอบ

แล้วก็ที่เหลือก็ตรวจเป็นแอนติเจนที่ตรวจเร็วอะ

อยยอมรับแล้วก็น่าจะมีการเร่งตรวจมากขึ้น

อาจจะไปเจอสามหมื่นไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราจะเจอนะ

ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้จะเจอสามหมื่นเขาว่าอย่างนั้น

วันนี้นะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ รายด้วยกันค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย
หายป่วยเพิ่ม ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มแปดสิบเอ็ดรายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ราย
ทางด้านในแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ก็เปิดเผยถึงกรณีติดเชื้อแล้วติดซ้ำได้นะคะ
ท่านบอกว่าการติดเชื้อไปแล้วครั้งที่หนึ่ง
เหมือนเป็นการฉีดวัคซีนโดยธรรมชาติ
แต่อย่างที่ทราบหลังจากไวรัสมีการกลายพันธุ
ภูมิคุ้มกันต่อเชื้อเดิมอาจจะไม่มากพอ
ดังนั้นในการต่อสู้กับเชื้อรุ่นใหม่ก็ทำให้มีการป่วยซ้ำได้นะคะ
โดยปกติเราจะพบกรณีแบบนี้ไม่มาก
หากติดเชื้อซ้ำจะไม่ค่อยรุนแรง
ตรวจครั้งแรกเป็นบวกอีกสองวันต่อมา
ตรวจพบเป็นลบก็เป็นไปได้ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าการตรวจครั้งแรกนั้นเป็นบวกอาจจะมีระยะท้ายของการติดเชื้อ
เมื่อตรวจครั้งต่อไปผลก็เลยอาจจะออกมาเป็นลบได้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็สอบถามคุณหมอที่ดูแล
จะได้ไม่งงเพราะว่าจะมีรายละเอียดจำนวนวันที่ตรวจเชื้อด้วยนะคะ
ถ้าช่วงนี้เนี่ยมีอาการคล้ายหวัดปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูก
ให้สังเกตอาการแล้วก็ระวังความเป็นไปได้ว่าอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดหนักนะคะ
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ควรอยู่บ้านรักษาระยะห่างจากคนอื่น
แล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะหมายถึงส่วนตัวใช้แบบแยกกันไปเลย
นั่นแหละคือสิ่งเพราะว่าเนื่องจากว่ามันอย่างที่วันนี้เขาสรุปให้ฟัง
ว่าโควิดเมื่อวานพี่หนุ่มมันเตือนฉันดีมากฉันตื่นตนก
กัญชัยโทรมาเตือนฉันมดดำเธอต้องระวังแล้วทำไม
ต้องระวังทำไมเพราะห้าคนไม่ได้เจอคนเดียวแล้ว
ไม่ใช่สิบ สิบคนเนี่ยอย่างน้อยเจอ
สิบคนเจอสอง เจ็ดสิบคนเจอสอง ตรวจสิบเจอสอง
ณตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ก็ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
วันนี้สิบเจอสอง เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มบอกเออต้องระวังจริงแต่เขาก็บอกว่า
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยเราก็รู้ว่าเราจะต้องเริ่มล็อกดาวน์กันแล้ว
พรุ่งนี้น่าจะเริ่มล็อกดาวน์ขั้นสูงสุด ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ก็คือขั้นสูงสุดในวันสิบสามจังหวัดที่มีสีแดงเข้ม
งดภารกิจที่ต้องเดินทางออกนอกเคหสถาน
พำนักโดยไม่จำเป็นในช่วงเวลากลางวัน
ขอให้ท่านงดการเดินทางให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ยังงดออกจากบ้านในเวลาสามทุ่มถึงตีสี่นะครับ
ประกาศฉบับก่อนหน้านี้เขาขยายเวลาไปอีกสิบสี่วัน
จนนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมซึ่งมาตรการเราจะขอสรุป

ดูมันยังไม่นิ่งอะมันยังไม่สรุปออกมา
ในตัวของพื้นที่ที่เป็นสีแดงเนี่ยวงรอบนะฮะวงรอบ
จะไม่มีคนที่เข้ามาได้แล้วก็ห้ามออกอืม
จะมีการตั้งด่านสกัดทั้งหมดนะฮะ อ่าห้ามเข้าออก ห้ามเข้าออก
แล้วก็คนที่อยู่เป็นไข่แดงเนี่ยนะครับ
ก็จะมี มาตรการใช้คำว่างดหรือว่าเลี่ยงในการออกไปทำงานนะครับ
อยู่ที่บ้าน ต่างนานาอะไรก็จะเป็นจะเป็นมาตรการที่ออกมานะครับ
แล้วก็ ธนาคารนะฮะให้เปิดได้ที่อยู่ข้างนอก
ที่ ไม่ใช่ใน ห้าง อืม ของห้างสรรพ สินค้า แต่ถ้าเกิดอยู่ในห้างเนี่ยคือต้องปิด
แล้วก็จุดที่ต้องไปไปฉีดวัคซีนนะครับหรืออะไรต่างนานาเนี่ยคือยังไปได้อยู่นะฮะ
คราวนี้คือสิบสามจังหวัดเราขออนุญาตเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยกัน
คือกรุงเทพมหานครจังหวัดที่หนึ่งเลย
มุทรปราการนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรสาครนครปฐมสงขลายะลา

ปัตตานีนราธิวาสอายุทยาชนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเศร้า
อันนั้นคือสามจังหวัด สุดท้ายที่ เพิ่งจะเพิ่มขึ้นมา มีเพิ่มมาสามจังหวัด
ครับก็คืออยุธยาชลบุรีฉะเชิงเซาถูกต้องไหมครับ
นอกจากนี้ก็จะมีการตั้งด่านที่พี่หนุ่มพูดว่าต่อไปเนี้ย
คุณอาจจะต้องมีการตั้งด่านเนี่ยจุดสกัดของทหาร
แล้วก็ตำรวจเนี่ยภายในพื้นที่จังหวัดเหล่านี้นะฮะ
เพื่อควบคุมการเดินทางเข้าออกนะ
โดยชุดตรวจที่ชื่อว่าชุดตรวจเข้มแข็งสำหรับบุคคล
แล้วก็ได้กิจกรรมมาบางคนบอกอ้าวแล้วคนที่ได้ยกรับข้อยกเว้นคือ
เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขการขนส่งเพื่อประโยชน์ด้านอาหารและยานะฮะ
คุณไม่ต้องไปตื่นตนกว่าอุ้ยจะต้องไปกักตุนอาหารอย่าพึ่ง
ของหมดเชลล์อะ ของหมดเชลล์จริงเขาบอกไม่ต้องกักตุล
ไม่มีการปิดตลาดแค่เปิดปิดเป็นเวลา
ที่สำคัญเนี่ยการขนส่งอาหารและยายังปกตินะฮะ
ถ้าคุณส่งผักส่งหมูส่งไก่ยังปกตินะฮะ
แล้วก็ปรายศนีย์การขนย้ายประชาชนเนี่ยการให้บริการการประกอบอาชีพจำเป็น
ไม่สามารถทำงานนอกสถานที่ได้แล้วก็อื่นได้รับอนุญาตเฉพาะราย
ซึ่งแต่ละคนอย่างเช่นถ้าทีวีก็ต้องทำจดหมายเข้าไปถูกต้องไหมครับ
ว่ามีใครอะไรยังไงขณะเดียวกันแหล่งข่าวจากแพทยศภาเนี่ย
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการนำเข้าวัคซีน
เพราะณตอนนี้ ทุกอย่างจะจบได้ต้องวัคซีน นะ ค่ะ
แล้วอาจจะต้องเป็นวัคซีนเข็มที่สามด้วยซ้ำไป
นี่คือคำถามที่ไม่ว่าคนยากดีมีจน

เปิดจองไม่เกินครึ่งชั่วโมงหมดอะ หมดเลยอะ หมดเลย
เพราะฉะนั้นทำให้เห็นว่าวันนี้คนต้องการวัคซีนแบบสุดพลังแล้ว

สัญญาระหว่างกันแล้วแล้วก็ลงนามเบื้องต้นไปที่เรียบร้อยแล้ว
โดยเตรียมดำเนินการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งวัน
ถึงสองวันเขาบอกอย่างช้าก็สองวันข้างหน้าเนี่ยแหละ
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ
กรกฎาคมนี้ห้าล้านโดสก่อน
แล้วก็จะทยอยเข้าทุกอาทิตย์หรือทุกสัปดาห์เนี่ย
ครบสี่สิบล้านโดส
หลังจากนี้ก็เป็นหน่วยงานที่จะนำเข้าวัคซีน

มันจะต้องนำเข้าคือลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะครับ

ประธานกรรมการเครือโรงพยาบาลธนบุรีเปิดเผยว่า
ถึงหน่วยงานของรัฐที่มีสิทธิ์นำเข้าวัคซีนเนี่ย
แล้วก็จะนำเข้ามาในประเทศไทยยี่สิบล้านโดส
ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าหน่วยงานไหนจะเป็นคนนำเข้า

มีความสามารถในการเจรจาจัดหาวัคซีน

สิบล้านโดสตอนนี้สี่สิบล้านโดสเข้าไปแล้ว นะแต่เขาบอกว่าไอ้การล็อกดาวน์อะ
จริงแล้ววันนี้ศาสตราจารย์ในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
เขาพูดไว้น่าสนใจนะกัญชัยเขาบอกเลยว่าการล็อกดาวน์ครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
สิ่งที่ต้องระวังคือณตอนนี้มันไม่ได้กระจายข้างนอกแล้ว
คือติดแล้วไม่รู้ตัวแล้วก็กลับบ้านนะฮะเขาบอกเลยว่าคิดไว้ตั้งแต่ยี่สิบห้ามิถุนายน
จะเกิดการล็อกดาวน์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมอย่างไรก็ตามภาวนาหวังให้ได้ผลและทุกอย่างดีขึ้น
ล็อกดาวน์นี้เกิดขึ้นเก็บประชาชนไว้ในบ้านออกมาซื้ออาหารเท่าที่จำเป็น
ผลคือประชาชนที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการแน่นอนว่ามีมากพอสมควรณตอนนี้
แล้วอยู่ในทุกพื้นที่เมื่อล็อกดาวน์ในบ้านแต่ไม่สามารถรักษาระยะห่างได้
จะแพร่ต่อในบ้านเช่นอยู่ด้วยกันสิบคนถ้ามีหนึ่งคนที่ติดโควิดเข้ามาปุ๊บ
ก็จะแพร่ อย่างง่ายได้เลย นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยมัน ยากตรงที่แบบหนึ่ง
ไอ้เชื้อตอนนี้มันไม่ใช่อังกฤษแล้วมันเป็นอินเดียซึ่งอินเดียมันเดลต้า
เนี่ยมันแพร่เชื้อได้ง่ายสุดสุดเลยนะครับเขาบอกถ้าอย่างงั้นอะ
ครอบครัวหนึ่งหรือแฟลตเราจะเห็นเอาง่ายแฟลต์ดินแดงเนี่ย
ไดอาน่าเล่าให้ฉันฟังโอ้โหมดฉันต้องไปรับศพออกมาแบบว่า
เยอะพอสมควรเนี่ยนะฮะเขาบอกไอ้ช่วงเวลาล็อกดาวน์ถ้า
ทุกคนไม่มีอาการเมื่อปลดล็อกก็ดีแล้วล่ะมันจะได้ไม่แพร่ต่อ
ล็อกดาวน์ปีที่แล้วที่ได้ผลเพราะว่าความหนาแน่นของคนติดเชื้อน่ะ
ไม่น่าจะเข้มข้นเช่นในปัจจุบันซึ่งปรากฏในชุมชนแออัด
เรือนจำแล้วก็ชุมชนทั่วไปรวมทั้งคนเดินไปเดินมาการล็อกดาวน์
ถ้าจะทำต้องตรวจทุกคนให้แน่ใจก่อน ต้องตรวจทุกคนให้แน่ใจก่อน
ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นบับเบิ้ลนะฮะเอาคนติดเชื้อเข้าไปรวมกับคนอื่น
ไม่ได้ติดเชื้อภายในบ้านในชุมชนแออัด
แล้วก็จนติดหมดแล้วก็ปล่อยออกมาใหม่อีกมันก็จะไม่หาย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

ที่เคยกระทบอาจจะไม่มีก็อาจจะเป็นปกติ

Rapid Test หนึ่งจะต้องทำให้ถูก
วันนี้เช็คล่าสุดมันข้อดีอย่างหนึ่ง
ก่อนเราซื้อสามร้อยห้าสิบถูกต้องไหม สามร้อย ค่ะ
ตอนนี้มันลงมาเหลือร้อยกว่าแล้วร้อยเจ็ดสิบ

คุณจะต้องปล่อยออกมาแล้วให้ราคาร้อยเจ็ดสิบ

ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยเตรียมตัวแล้วกันว่า
มันต้องตรวจอย่างนี้มันต้องจ่ายอะ
ถ้าไม่จ่ายเราก็จะไม่รู้เลยว่าคนในบ้านเราอะ

คือต้องตรวจเร็วแล้วแยกตัวออกมาเร็วกว่าปกติหน่อย
ไม่งั้นมันก็จะพากันติดคนในครอบครัวหลายคนน่ะเนอะ
เขาก็พูดเลยฮะว่ามันจะต้องตรวจ

แต่มันก็ต้องเอาไปตรวจเองมันก็แยงไม่ถูกกันอีกพี่หนุ่ม
เขาจะมีขีดที่อยู่ตรงไม้ที่คุณหมอบอกอะเนอะ
ซึ่งวันนี้ไทยรัฐของเราเองก็ร่วมฝ่าวิกฤตนะฮะ
ทุกจุดทุกที่ก็ต้องตรวจกันหมดเลย
แล้วก็ต้องทำด้วยโดยเฉพาะหน่วยงานองค์กรต่าง
วันนี้ไทยรัฐก็เป็นเริ่มแล้วที่จะต้องตรวจ
แล้วก็รอบไทยรัฐก็ตรวจหมดเลยนะฮะซึ่งขอบอกว่าวันนี้

ไทยรัฐทำไปแล้วห้าหมื่นชุดนะฮะ อืม เนาะ
ไม่ได้การบินนะคะหลายคนถามมา
เขางดงดเที่ยวบินในจังหวัดที่ มีมาตรการเข้มข้นตอนนี้ก็คืองดบินหมดเลย

เชียหยุดบินถึงสิ้นเดือนเลยเนอะตอนแรกที่บอกมาไม่รู้ว่าจะมีแบบขยับขยายเวลาเพิ่มไปหรือเปล่า
แต่ณตอนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานี่คือหยุดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ
ก็คือเขาก็อย่างที่บอกไปคือเขางดเดินทางข้ามจังหวัด
แต่ว่าหลายคนอาจจะเอ๊ะแล้วอย่างนนทบุรีเข้ามากรุงเทพแล้วได้ไหม

เข้ามาได้อยู่ที่เป็นเชื่อมต่อกันอยู่สมมุติ
สีแดงวงนี้สีแดงวงนี้สีแดงวงนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่อย่างเงี้ย อืม
ได้แต่ว่าถ้าเกิดสามทุ่มคือจบข่าวเลยนะ
คือยังไงก็เดินทางออกนอกบ้านไม่ได้คุณจะไปไหนก็ไม่ได้นะครับ
แต่ว่าแต่กลางวันอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะออกไปเนี่ย
ถ้าจำเป็นจะต้องออกก็เชื่อมต่อที่เชื่อมต่อเนี่ยไปได้
แต่ถ้าคุณจะจากจุดนี้จะไปออกนอกจุดแดงไปนู่น

ตอนนี้คือก็ถึงบอกว่ากฎจริงแล้วต้องให้เขาสรุปมาใกล้เช่น

พรุ่งนี้วันละคืนนี้ที่หลังเที่ยงคืน

คุณคุณบุ๊กสืบสืบสกุล นะแล้วก็ผมคุณจรยุทธ์คุณ พุทธอภิวัน
คือไปกันหมดเลยอะ ไปไปอยู่ที่นั่นหมดเลย ทุกช่องไปกันหมด อืม
มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าเรื่องของการที่พอเวลาเราตรวจเจอเชื้อแล้วเนี่ย
มีแบบวิธีการทำหลังจากนั้นยังไงเพราะว่าบางคนบอกว่าพอไปตรวจเจอปุ๊บ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะคะคือถ้าไปตรวจเจอจากแล็บต่าง
จากที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณตรวจเจอปุ๊บแล้วคุณอยากจะเข้าเกณฑ์
เรื่องของการกักตัวที่บ้านเนี่ยโทรไปหนึ่งสามสามศูนย์นะคะอันนี้คืออาการสีเขียว
ประเมินอาการแล้วเป็นสีเขียวเนี่ยหนึ่งสามสามศูนย์กดศูนย์หรือว่ากดหนึ่งสี่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอาการคุณแบบเริ่มมีการแบบป่วยแบบ
ดูแล้วน่าจะแบบเป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะต้องมีการติดต่อเข้าไปเร่งด่วนนะคะ
หรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะคะโทรศัพท์จริงโทรหนึ่งหกหกแปดได้
ตัวเองน่าจะเป็นแบบคนในพื้นที่แล้วก็ระบาดหนักตอนนี้
หรือว่าจะติดต่อตามหาได้เพราะบางทีตอนนี้ตรวจไปปุ๊บ แล้วไม่ได้มีการแจ้งหน่วยงานต่างๆแล้วเราไปกักตัวที่บ้านแต่ไม่มีแบบอุปกรณ์ต่างๆส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลงทะเบียนด้วยนะคะ
เพราะมีคนส่งมาถามเยอะมากเลยว่าเอาไปตรวจเจอแล้ว
เพราะว่าตรวจเจอไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา
ต้องลงทะเบียนด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้บางทีเขาหาตัวไม่เจอ
ว่าเราแบบกลับบ้านไปแล้วไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
ลงทะเบียนนิดนึงนี่ตามที่ขึ้นอยู่นี้
เจ้าหน้าที่จะได้ติดต่ออะไรกันได้นะคะ
ครับเพราะก็จะใช้เป็นระบบสองแบบ

ซึ่งก็คือจะมีการคัดกรองแยกคนมาที่จุดพักคอย
ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะถือเป็นจุดพักคอย
เพื่อที่มีการกระจายตัวออกไปใหม่
หลังจากที่แบบมีโรงพยาบาลที่ว่างแล้วนะครับแล้วก็
เป็น Home Isolation เนี่ยเขาก็จะมี คุยผ่านไลน์ นะคุยผ่านไลน์นะครับ ใช่
หน้าจอเนี่ยนะฮะก็คือ คุณหมอหนึ่งคนเนี่ยจะดูคนคนไข้เนี่ยยี่สิบคน
โดยการผ่านไลน์เข้ามาในระบบของเขาเนี่ยที่จะมี

ถ้าเกิดว่าจากเขียวเริ่มจะเข้าไปสู่เหลือง
เนี่ยเขาจะมีรถส่งไปแล้วก็ไปเอ็กซาเรย์ให้คุณ

เพราะตอนนี้โรงพยาบาล เต็มมาก แน่นมาก
ค่ะ นะฮะ คือสามารถตอบโต้กับคุณหมอได้
ใช่เขาจะมี สามารถตอบโต้ได้เลย ตอบโต้ได้เลย

มีแบบมีตัวอย่างอยู่ค่ะแบบถามได้ตลอดเลย
บางทีตอนเช้าเขาก็จะมีให้ส่งอาการไปบอก
เขาจะมีเครื่องวัดออกซิเจนมาไว้ให้ที่บ้านใช่ไหมคะ

เสร็จปุ๊บจนเช้าเขาก็จะมีการถามวันนี้ออกซิเจนเท่าไหร่

แล้วเราก็ถ่ายรูปส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในไลน์

เกิดอาการอะไรผิดปกติปุ๊บก็

ต้องลงทะเบียนไว้ก่อนจะได้ตอบโต้กันได้

นายกจะขอทำงานที่บ้านแล้ว
นายกก็จะแบบว่าเราจะไม่ได้เจอนายกแล้ว
ตอนนี้นายกเขาประกาศตัดสินใจแล้ว

ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราก็อาจจะไม่เห็นนายกออกมาออกงาน

โอเคนะ ครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของนักโทษชายสี่คนนะครับที่หนีจากเรือนจำ นะฮะ
นะครับ ก็ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับเมื่อเวลาประมาณสักตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
ก็มีนักโทษชายเนี่ยสี่คนนะครับหนีออกจากเรือนจำกลางเพชรบูรณ์
มีนายวัชรินนะครับมีนายภัทรดนัยมีนายธนดลแล้วก็นายกฤษดา
เนี่ยนะฮะทั้งหมดสี่คนเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยจับได้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
ก็คือนายวัชรินนะฮะ
ส่วนอีกสองคนล่าสุดเพิ่งจะจับได้ไป
นะฮะเพิ่งจะจับได้ไปนะครับล่าสุดสองคนนะฮะ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนที่ยังคงหลบหนีอยู่นะครับ
เนี่ยนะฮะใครพบเบาะแสก็แจ้งได้เลยนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง เก้า ได้แสนหนึ่งใช่ไหมฮะ
รางวัลนำจับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็บอกว่าเมื่อคืนเนี้ย
นายพัฒระดันัยใช่ไหมฮะ
ชักชวนให้สองคนหลบหนีไปด้วยกัน
ตนจึงตามออกมานะครับโดยมีพัทรดันัยเนี่ยเป็นคนวิ่งนำหน้า
กระทั่งมาถึงโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์
พัทรดันัยซึ่งเป็นคนพื้นที่ก็ได้หลบหนีไป
ไม่รู้จักพื้นที่จึงหลบอยู่ในป่าหน้าโรงเรียน

นอนนิ่งอยู่ในป่าย่านั่นแหละเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
กระทั่งบ่ายว่าไม่มีเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็เลยวิ่งออกจากจุดซ่อนตัวเนี่ยไปตามถนน
พลเมืองดีที่โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเปิดเผยว่าขณะที่ตนกำลังทำงานอยู่ที่หน้าร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ได้เห็นคนร้ายเนี่ยวิ่งผ่านหน้าร้านแล้วก็ทราบว่าเป็นผู้ต้องขังที่กำลังหลบหนีจึงตะโกนให้คนช่วยกันจับ
คนร้ายจึงจะได้เข้ามาใช้ไขควงทำท่าจะแทงตนอีกนะ
เขาบอกจะแทงคนจะจับอีกจึงร้องให้คนช่วย
คนร้ายจึงวิ่งหนีหลบไปที่หลังร้าน
จึงรีบแจ้งให้เจ้าของร้านโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
บอกว่าขนาดนี้ผู้ต้องขังที่ยังหลบหนีอยู่

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปูพรมค้นหากดดัน

แล้วก็คงจะได้จับกลุ่มตัวได้เร็วนี้นะฮะ

ยอมถอน วาระจัดซื้อ ถอนละ โอเค

ไปดูเรื่องของฟ้าทลายโจรกันซะหน่อย

คือตอนนี้ฟ้าทลายโจรก็ถือว่า
เป็นหนึ่งในตัวยาที่เข้ามาขับ
เคลื่อนเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ด้วยเหมือนกันนะครับ

ไปยับยั้งเจ้าไวรัสได้นะครับ

เขาบอกว่าวิธีการที่ดีที่สุด
คือต้องกินในตอนที่คุณรับรู้เป็นโควิด

ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือสามวันแรก

ใครกินแล้วคือจะดีขึ้นทุกคนนะครับ
ก็อาจจะมีที่ไม่ดีแต่ว่าก็มีที่ดีด้วย
ให้เพื่อนผมคนนึงเขาชื่อนาราลาเนี่ยเป็นโควิตไปซื้อของที่ตลาดใส่นาฆาตกรรมไมค์
มีอะไรเลยสิ่งที่เขาทำคือเขาก็เนี่ยแหละฮะหาข้อมูลเองจากจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปรู้ว่าคนเขากินไอ้เนี่ยว่ามี
การแจกไอ้ไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ย เขาก็เลยกินฟ้าทลายโจร
ตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณเจ็ดวัน

ก็ใช่มีคนบอกเพราะว่าไอ้ลูกน้อง
แต่ต้องบอกนะไม่ใช่คือแล้วแต่บางคนนะฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบแต่ที่สำคัญเนี่ย
คือเขาจะให้กินเนี่ย๑๘๐มิลลิกรัมต่อวันหรือไง
ผมผมจำไม่ได้เดี๋ยวจะไปดูไปดูในผลกระแสแล้วกัน นะครับ
ถ้าคนที่เป็นนะครับส่วนคนที่ไม่ได้เป็น
ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นนะฮะคืออย่าไปกินแบบ
อย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้า อย่าไปกินแบบยาวแบบอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับคืออันนี้บอกเลยเพราะว่าบางทีชาวบ้านเราช่องเนี่ยไม่รู้นะแล้ว
สร้างภูมิเนี่ยไม่ใช่นะ คือเขาเมื่อก่อนเนี้ย เขาขึ้นทะเบียนยาไว้เนี่ยเป็น
ยารักษาหวัดนะ ไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นยาแผนปัจจุบันแล้ว
ด้วย จากแผนแพทย์แผนไทยเนี่ยตอนนี้เป็นยาแผนปัจจุบันละ ใช่นะครับหรือว่าถ้าคุณคิดว่าจะกิน ก็คือกินเมื่อมีอาการ
คุณก็กินไม่เกินห้าวันแล้วคุณก็หยุดพักไหมแล้วค่อยมากินใหม่ถ้าอยากจะกินนะแต่อย่าไปกินทุกวันนะ
อย่าไปกินทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้มันมีผลนะ มีผลกับไตมีผลกับอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้บอกไปด้วยแล้วกันแต่ว่า แน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเขามีวัดดังปลูกฟ้าทลายโจรแล้วไม่ใช่ฟ้าทลายโจรธรรมดา
เป็นอะไรคะ โอ้โห ปลุกเสกด้วย ปลุก เสก ปลุกเสกฟ้า ทลาย โจร
แล้วก็ส่งปริศนีย์แจกฟรีแสนเม็ดให้กับผู้ป่วยทั่วไทยนะครับ
เนี่ยนะฮะวันนี้ดรดรพระครูพิสิทธิ์ประชานาถ
หรือหลวงพ่อแดงนันทิโยนะฮะเป็นเจ้าวาดวัดอินทารามที่สมุทรสงครามครับ
ก็นำเอาคณะสงฆ์นะฮะจัดพิธีพุทธาภิเษกกระชายขาวฟ้าทลายโจรสด
ทั้งแบบแคปซูลนะฮะแล้วก็เหมือนน่าจะเป็นแบบสดด้วยผมไม่แน่ใจนะ
เพื่อนำไปแจกจ่ายประชาชนที่ป่วยโควิด สิบเก้า ครับ หลังหลวงพ่อแดงเนี่ยนะฮะ
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ดังนั้น วัดอินทารามเนี่ย
ขอมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนซะหน่อย พร้อมกับจัดซื้อวัคซีนของซิโนฟาร์มเนี่ยนะฮะ
มาฉีดให้กับคณะสงฆ์ญาติโยมแล้วก็ผู้สูงอายุในพื้นที่ด้วย
โอ้โหท่านก็น่ารักนะ ทั้งนี้นะ ค่ะ อนุโมทนาสาธุ
ยังได้ปลูกฟ้าทลายโจรแล้วก็กระชายขาวเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย สองพัน ต้นนะ หลังมีประกาศแจกฟ้าทลายโจรในเพจ Facebook
ก็มีผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาขอฟ้าทะลายโจรไปกินกัน
โดยตั้งเป้าแจกนะฮะหนึ่งแสนแคปซูล
เพื่อส่งไปส่งไปรษณีย์นะครับให้กับผู้ยากไร้ด้วย
แล้วก็จะมีการแจกจ่ายพันฟ้าทลายโจรนะฮะ
ให้กับทุกบ้านได้ปลูกกันคนละห้าต้น

มันใช้เวลาในการขึ้นอยู่ไหม ที่พี่เล่าให้ฟัง
พี่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะ

แล้วก็เหมือนกับเริ่มแบบมีนั่นมากขึ้นบ้าน
เขามีต้นเนี่ย เขาก็เด็ดใบเคี้ยวเล่น อืม

เขาบอกจริงๆ วันละใบวันละใบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ภูคาวกระชายขาวกินระยะยาวได้
แต่ฟ้าทลายโจรกินระยะยาวไม่ได้

กระชายขาวภูคาว

แต่มันไม่ได้มีให้ซื้อเยอะขนาดนั้นไง

ต่างจังหวัดก็จะมีถ้าเริ่มปลูกใหม่กว่าจะขึ้นนานไหมอะ

มันช่วยเรื่องปอดมันช่วยเรื่องอะไรอย่างนี้ตอนนี้
เพราะให้ไปกินวิตามินแบบรู้ว่าซิงค์ต้องกิน

แต่แบบว่าฉันเชื่อสมุนไพรมากกว่า

ตอนนี้แม่ต้องกินแล้วล่ะ

ก็ไลฟ์บอกเออพี่อะแบบ
เหมือนกำลังจะออกจากกักตัว จะนู่นจะนี่จะนั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีเนี้ยก็มีคนเนี่ยเขาส่ง ส่งเป็นไอ้ตัวอีโมจิขึ้นมา อืม
เนี่ยตัวตัวเนี้ย แต่ว่ามองไกลๆดิคุณจะมองอย่างนี้ดิ
มองอย่างนี้มัน คือพี่อะไม่เคยเล่น Facebook ไง
เธอเล่นฉันก็เล่นไม่เป็นเฟซบุ๊ก ไม่เคยไลฟ์ไงทีนี้พอมองไกลๆอะ
พี่เห็นเป็นอะไรอะ มันเหมือนไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยมันมีเลือดไหลมาจากปาก
เหมือนมันกระอักเลือด พี่ก็งงเอ๊ะทำไมเขาส่งตัวกระอักเลือดมาให้พี่วะ
พี่ก็เลยถามบอกว่ามันคือตัวอะไร เขาก็เลยบอกว่าอะไรนะตัวเป็นห่วง อ่า
อะไรตัวเป็นห่วง ก็เนี่ยตัวเป็นห่วง เต็มเลยในในทวิตเตอร์ ตัวเป็นห่วง
น่ารักนะชื่อตัวเป็นห่วงอะ เนี่ยเขาบอก ตัวเป็นห่วง พี่หนุ่มไลฟ์อยู่เขาเอาไปแซวกันไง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
กระอักเลือดเขาก็เลยบอกฮะกระอักเลือดตรงไหน
เอาดูกันถ้าดูอย่างนี้เข้าใจถ้าอย่างนี้เห็นอย่างนี้เห็นว่ากดหัวใจ
นึกออกป่ะมันเหมือนเหมือนมันก็อักเลือดออกมาป่ะ
เหมือนมันอ้าปากแล้วก็อักเลือดออกมา เออเออเรา จะต้องมองอีกที เป็นกอด หัวใจอยู่อย่างนี้ ฉันมองมันน่ารักจะตาย มันอยู่ที่ความ อำมหิตของคนเวลามอง ไม่ใช่ มดดำดูอย่างนี้ไง
แต่ถ้ามองเล็กก็มองไม่เห็นหรอก มองเล็กๆมันมองไม่ออก
มันเหมือนไอ้ตัวนี้มันกระอักเลือดอยู่ จริงๆพี่อะ
ตกใจเลยว่านึกว่าเอ๊ะอะไรวะทำไมคนแช่งกูอีกแล้วเหรอ
แล้วคนส่งกับตัวนี้มาให้พี่เลยนะ เต็มไปหมดเลย ที่พี่หนุ่มคือเวลาเขาส่งในไลน์มันขยับได้ไง
มันยุกยุก มองไม่เห็น ไม่ไม่มันเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
ขึ้นมาลอยลอยลอยลอยลอยขึ้นมาเต็มเลยนะมาลอยลอยลอยขึ้นมา
เขาส่งความห่วงใยให้พี่หนุ่มเพราะวันนั้นพี่หนุ่มกักตัวใช่ไหมวันพี่หนุ่มไลฟ์สดอะ
เห็นไอ้หัวใจเฉยเข้าใจ เออแล้วก็มีนิ้วโป้งเงี้ยเข้าใจ
แต่เพราะไอ้ตัวนี้ไม่เข้าใจเพราะมันมีเลือดมันมีเหมือนเลือดออกมา

คือไงพี่หนุ่มเห็นพี่หนุ่มตกใจว่าอยาก ตกใจ

ทำไมส่งกระอักเลือดมาให้วะหรือเราพูดอะไรไม่ถูกเปล่าวะ

ซึ่งเราพูดตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วล่ะว่าเดี๋ยวก็ดูนะ
มันจะมีการนำเข้ามาวันจันทร์

ฉันก็เพื่อนฉันเป็นสอสอเยอะแยะเธอ นั่นไงเห็นไหมล่ะ เรือดำน้ำ

ก็ตอนแรกคือเอาจริงถ้าไม่ซื้อก็ผิด

ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เราก็ถามแบบคนชาวบ้านของเราโง่
แล้วสมมุติเราโยกยกมาเป็นสาธารณสุขได้ไหม

ก็ต้องเสนอเข้าไปที่จริงแล้วเขาเคยเสนอมาแล้ว
คือเรื่องของเรื่องคือทางทหารเรือ
เขาก็บอกว่าถ้าซื้อลำที่หนึ่งแล้ว

เขาบอกว่าหลังจากที่แบบว่าไม่ใช่ซื้อเรือดำน้ำมาปุ๊บ

ก็อีกเป็นหมื่นล้านซึ่งงบอันเนี้ย

สองหมื่นสองพันห้าร้อยล้าน

ทำโหวตทำโหวตว่าเราควร
จะซื้อเรือดำน้ำกันต่อไปไหม
นะฮะให้รู้สึกจะบวชทางทวิตเตอร์

เดินหน้าซื้อเรือดำน้ำสองลำหรือไม่

ไทยรัฐก็เลยทำการโหวตว่าไทยรัฐออนไลน์
ของเราเนี่ยว่าคุณคิดว่าไทย

สองลำหรือไม่ก็คือลำที่สอง
กับลำที่สามลำที่หนึ่งมันมาถึงแล้วนะ
ปรากฏบอกเอาเธอเดินหน้าซื้อต่อเนี่ย
นะฮะแล้วก็ยกเลิก

หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละ ค่ะ

เริ่มจากฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่เอาละ

ไม่เอาเลยก็คือคุณธรรมนัฐ คุณธรรมนัฐเนี่ยออกมาพูดเลยว่า
ไม่เอาแล้วล่ะซึ่งก็มีการพูดว่าถ้าสมมุติเราไม่ซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
เราจะสามารถฉีดวัคซีนได้คนละ สามจุดสาม โดสนี่นะฮะไทยรัฐเขาได้ลงเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ว่าเราสามารถนำมาฉีดวัคซีนให้คนไทยเนี่ย สามจุดสาม สาม โดส เอาง่ายๆ
ล้านหรือเปล่า สามจุดสามก็คือคนละ สามจุดสาม เข็มอะเอาง่ายๆ นะฮะ
วัคซีนแอสต้าเซเนกานะเราสามารถถ้าสมมติเราหยุดซื้อเรือดำน้ำ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ย
เราสามารถฉีดวัคซีนได้หกสิบเอ็ดล้านคน นะฮะเฉลี่ยนี่ก็เข็มมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทสองร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ ค่ะ
อันนี้เฉลี่ยตอนราคาสูงด้วยสามร้อยห้าสิบบาทด้วยนะครับ
แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วที่ตอนนี้เขาบอกเราจำเป็นจะต้องวัดกันเนี่ย
ทุกวันนี้มันตกอยู่ที่พี่เช็คล่าสุดมันพันสองแล้ว
เครื่องวัดออกซิเจนแต่นี่เขาตีพันเดียวก็จะได้ประมาณยี่สิบสองล้านเครื่อง
ปรากฏว่าเรื่องนี้เราก็จะเห็น
หลายคนเนี่ยออกมาพูดคุณธรรมนัฐรัฐมนตรีช่วยเกษตรเป็นคนแรกเพราะเขาเป็น
เลขาธิการพักพลังประชารัฐเขาก็ออกมาพูดเลยว่าโอเคล่ะ
เขาขอคัดค้าน การที่จะแบบว่าซื้อเรือดำน้ำ
เขาบอกเขายังไงเขาชนแบบว่าเดินเดินชนเต็มที่แล้วล่ะ

ฉันก็ไปนู่นนี่ของ คุณแม่พูดในวันศุกร์นะคุณธรรมนัสเพิ่งพูดวันนี้เอง

วันศุกร์นะเรื่องซื้อเรือดำน้ำเนี่ย เพื่อนฉันก็เป็นสสเยอะเนอะ เออเขาบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะมันจะมี เล่าให้ฟังแต่วันศุกร์
แบบว่ามันจะมีเรื่องเรือดำน้ำเข้ามานะมดดำอะไรอย่างเงี้นึกออก

เหรอ ก็เขาบอกเข้าวันนี้เข้าวาระพร้อมกันน่ะ อุ้ย อันนี้เรือดำน้ำก่อน เรือดำน้ำก่อนแล้วตอนนี้อะลองดูเปิดดูในไทยรัฐแองจี้
เดี๋ยวจะต้องมีเครื่องบินไร้คนขับอีกหนึ่งอีกลำ
คือเอาง่ายไอ้สองหมื่นสองพันล้านกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม
กองทัพเรือเขายอมถอยฮะแล้วก็ถอนวาระการจัดซื้อออกจากที่ประชุม
เมื่อเริ่มการประชุมกรรมธิการถึงวาระการพิจารณางบของกองทัพเรือเนี่ย
พลเรือเอกชาติชายศรีวรคารเนี่ยผู้บัญชาการกองทัพเรือเนี่ย
เขาแจ้งต่อที่ประชุมทันทีว่าขอถอนวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำทั้งสองลำนี้

จากนั้นการประชุมจึงพิจารณางบประมาณในส่วนอื่นของกระทรวงกราโหมตามวาระปกติ
ซึ่งจริงแล้วเขาจะต้องแบบว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ยจะต้องเข้าไปแถลงในห้องกรรมธิการว่า
ซื้อยังไงอะไรยังไง
ซึ่งตอนแรกรู้สึกเขาจะให้แค่รองผู้บัญชาการทหารเรือเข้าไปแถลงด้วยซ้ำไป
แต่อันนี้เขาก็เข้าไปปุ๊บผู้บัญชาการบอกขอถอนแล้วกัน
แต่รู้สึกว่าจะมีเครื่องบินอีกสักลำนึงนะแองจี้ใช่ไหม
เธอดูในเพจไทยมันจะต้องมีเครื่องบินอีกลำนึง
ข้างหน้าพยักหน้าบอกว่าใช่ใช่ ใช่ไหมคะ
รู้สึกมันจะต้องมีเครื่องบินอีกลำนึงนี่ไงนะครับ
หนู search เข้าไปมีแต่คุณหนุ่มกรรชัยแสดงความเห็นเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย อะไร
คือเอาง่ายวันนี้สสยุทธพงศ์จรัสเถียร
ซึ่งเขาเป็นสอสอมหาสารคามพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาเป็นโคศกกรรมธิการวิสามันร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองพันห้า
ว่านอกจากกองทัพเรือมีโครงการซื้อเรือดำน้ำ
ก่อนจะสั่งถอนเรื่องไปแล้วเนี่ยล่าสุดมีโครงการหนึ่งชื่อ
อากาศยานไร้คนขับ อากาศยานไร้คนขับ
วงเงินกว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามไปเพราะว่า
คุณยุทธพงศ์แสดงความคิดเห็นว่างบประมาณของกระทรวงกราโหมเนี่ย
การจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์เนี่ยที่ไม่จำเป็นควรตัดทิ้งออกไปไหม
อันนี้ก็แค่เป็นข้อเสนอของฝ่ายค้านซึ่งเราก็ยังไม่เห็นเป็นตัวตนว่า
จะมีการจัดซื้อเครื่องบินจริงหรือเปล่า อืมแต่เรือดำน้ำวันนี้ทุกคนสบายใจได้ว่า
ไม่มีแล้ว นะแต่ก็เขายังมีสิทธิ์ที่นำมาเสนอในวาระงบประมาณต่อไป อ่า
เขาก็มีสิทธิ์นำมาเสนอปีหน้าได้อีกนะเพราะจริงแล้วเมื่อครั้งหนึ่ง
ตอนที่โควิดระบาดเมื่อปีที่แล้วเขานำเสนอครั้งที่หนึ่งแล้วก็ตกไปรอบหนึ่งแล้วถูกต้องไหมฮะ
คราวนี้ก็นำมาเสนอรอบสอง ภาระจำยอมแต่คราวนี้ก็เท่ากับตกไปอีกรอบหนึ่ง
ปีหน้าเขาก็อาจจะนำเสนอใหม่ได้อีกอย่างนี้ก็ต้องดูติดตามกันต่อไป
เป็นเรือดำน้ำที่สั่งจากประเทศจีนเนอะ อะไรนะ
เนี่ยเขาแชร์สนั่นคำพูดหนุ่มกัญชัยสั้นแต่เห็นภาพชัด

นี่ไงเขาบอกว่าอุปกรณ์การแพทย์มีไม่ครบอุปกรณ์การลบมีไม่ขาด

คนถามเยอะฝากถามหน่อยค่ะซื้อมาทำไมคะ
ไม่ใช่มันก็เข้าใจว่าวันนี้ฉันถามคนรู้
เพราะอย่างเราเป็นแค่ชาวบ้านเราไม่รู้ถูกต้องไหมล่ะ
ฉันก็ถามพวกที่ไปที่พวกแกไปเป็นสอสอกันไหนเล่าให้ฉันฟังซิ
มันก็โอเคเข้าใจมันเป็นภาระจำยอม

แบบเราซื้อแล้วมันจะต้องมีสองสามสิ่ง
แต่ถามว่าวิกฤตวิกฤตอย่างนี้

คัญใช่มันต้องดูเหตุความสำคัญว่า

เมื่อวานฉันไปเออไปไปไปเอาของ

ริมทางที่แบบว่าเยอะกว่าปกติไปดูสิ
ลองขับรถไปดูแล้วป่าช้า

ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

นะคะมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบเข้าที่ประชุมคอรมอลในวันที่ยี่สิบ
กรกฎาคมนี้คือพรุ่งนี้นะคะโดยเยียวยานายจ้างเนี่ย สามพัน บาท
ลูกจ้างหนึ่งคนแต่ไม่เกินสองร้อยคน
ลูกจ้างตามมาตราสามสิบสามรับเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ
ซึ่งลูกจ้างตามมาตราสามสิบสามเนี่ยมีประมาณสองล้านกว่าคน
ส่วนในจ้างที่คาดว่าจะได้รับการช่วยเหลือตามมติคอรมอลเนี่ย
มีประมาณหกแสนคนซึ่งหลังมติคอรมอลประกาศออกไปค่ะ
ก็มีลูกจ้างเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วนะคะ
ผลระบุบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ขอแจ้งว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวล
เพราะเป็นลูกจ้างตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมย้อนหลังไปเนี่ย
มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาทุกคนนะคะสำหรับแรงงานอิสระ
หรือว่าเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระค่ะที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปี
แต่ไม่เกินหกสิบห้าปีบริบูรณ์สามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบ
สมัครแล้วสามารถจ่ายเงินสมทบได้ทันที ห้าพัน บาทนะคะ อืม
แต่ถ้าบริษัทไม่ปิดก็ไม่ได้ห้าพันใช่ไหมได้แค่สองพันห้า
ใช่รู้สึกว่าเพราะฉันได้สองพันห้า มันจะมี
มันจะมีมาตรการต่างๆแบบมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกด้วยในนั้น เหมือนได้รับชดเชยไปก่อนหน้านั้น ใช่ไหมฉันแบบว่าเออถ้าสมมติบริษัทอะยังดำเนิน
การต่อก็ได้ไม่ได้ห้าพันแต่ถ้าสมมุติจะตัดปิดก็จะได้อีกห้าพัน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาจะมีเอกสารส่งไปแต่ถ้าหลายคนอยากจะตรวจสอบสิทธิ์ก่อนก็เข้าไปที่เว็บไซต์
ทางประกันสังคมได้ค่ะตอนนี้เช็คได้เลย

ไปไหมอะ เขาเล่าเรื่องอะไรกันนะพี่คุยไปเรื่อยๆ ไม่เขาเล่าถึงเด็กคนนึง เด็ก อ่า เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า
มาเป็นยังไง อู้แต่ ผมไม่ได้ติดตามผมไม่รู้เรื่อง

รู้เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าเป็นใคร

เขาว่ากันว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไง

ทางไหนต่อเราเราจะไปทางไหนต่อ

เอาจริงก็คือน้องมันก็อยากจะออกมาพูดนั่นแหละ

แล้วมันยาวเป็นซีรีส์เป็นละครเกินหรือเปล่า
เรื่องราวอะ อ้าวแองจี้ น้องไหนมาพูดแม่ ก็หนูไม่งงคือใครแม่คือใครเนี่ย
คือเอาจริงนะ มดดำก็ต้องบอกไปบอกว่าโอเคฝ่ายชายมดดำรู้
ว่าเป็นใครแล้วก็เออน้องมันก็อยากจะออกมาพูด
อยากออกมาพูด แต่ตอนนี้คือในเมื่อเขายังไม่มีการพูด
ว่าเป็นใครเนี่ยน้องก็ยังอยู่เฉย เพราะเขาไม่ได้ระบุไง

ไดอารี่เมียดาราเนี่ยเหรอคะมีแยกเป็น อี พี ตอนนี้มันมีกี่ อี พี แล้วก็ไม่รู้อะ

หมายถึงว่าแต่ละวันก็พูดไปเรื่อยคนละเรื่องกัน
คือพูดจริงผมก็เข้าไปตามเขา ตาม อืมค่ะ
ตามน้องคนนี้ที่ไอจีของเขาเนี่ย
แล้วก็ดูอ่านเรื่องไปอะไรอย่างนี้

รับรู้บ้างในบางเรื่อง

คือผมผมก็มันมันไม่ใช่เรื่องของเราอะ

ฟังฟังแค่มุมเดียวถามว่ารู้ฟังมุมน้องผู้หญิงคนนี้ไหมผมฟัง

ผมผมฟังเรื่องราวทั้งหมดว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันคืออะไร ไม่รู้ ค่ะ
อาจจะยังฟังไม่ถึงหกสิบนะแต่ฟังแล้ว
แต่ผมขออนุญาตไม่ยังไม่พูดอะไรดีกว่าเพราะต้องรออีกฝั่งหนึ่ง

หรือว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าเรา เราไม่ได้รู้จักกัน

น้องผู้ชายอยากออกมาพูดแต่ก็ไม่ได้ระบุถึง
แต่ถามว่าบริบทโดยทั่วไปคนไปเดา
คนไปคิดว่าเป็นคนนี้แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะออกมาแก้ตัวเลย

ก็คือเขามีมีสองมีสองอย่างหมายถึงตัวน้องผู้ชายใช่ไหม

มีสิทธิ์ถ้าเกิดตัวน้องเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาพูดเลยว่าคนนี้หมายถึงเขา ค่ะ
ก็สามารถออกมาพูดได้ก็ยืนยันชัดเจนไปเลยว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไง
ก็สามารถพูดได้แต่ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่อยากให้พูด

ก็อาจจะแบบเออรอรอพูดมาก่อน แล้วถึงออกมาพูด
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครพูดน้องเขาใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยได้ไง

เป็นการแสดงที่ไม่เนียนที่สุดที่หนูเคยเห็นมาคุณแม่
เอางี้แล้วกันไหมถ้าเป็นคุณแม่เป็นผู้ชายแม่จะออกมาพูดไหม
ก็ฉันว่ามันจะต้องพูดความจริงอะในไม่รู้ว่าพี่หนุ่ม
กูจะว่าน้องมันก็ต้องออกมาพูดความจริงอะใช่ไหมล่ะ
ในที่สุดมันถ้าสมมุติมันโดนหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ใช่คนไม่รู้คน
เขาก็เดาเวลาอ่านคอมเมนต์ก็รู้หมดแล้วอะ อืมอะจริงป่ะ
เวลาอ่านคอมเมนต์ข้างใต้คนก็รู้หมดอยู่แล้วฉันเห็น
คอมเมนต์หลาเลย ไม่หรอกแต่ว่าเรื่องเนี้ย เข้าใจทั้ง
สองมุมนะค่ะคืออีกมุมนึงเนี่ยถ้าที่ผมเข้าไปฟัง
ชายอะผมเข้าใจทั้งสองมุมนะเออมันผมว่ามันเป็นเรื่อง
ของ คนสองคนอะ คนสองคน อืมแล้วไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
ด้วยเอาจริงแล้วก็ไปคนเราเป็นแฟนกันมาแล้วจบ

แบบว่าถ้าสมมุติเรื่องนี้มันยังไงก็แล้วแต่มันก็
ไม่คนอย่างคนเราเข้าไปเสพเราไปอ่านเนี่ย

เราก็ไม่รู้เพราะเขาเป็นเรื่องของคนสองคน
แต่ถ้าสมมุติเรื่องของที่ผ่านมา
มีการใส่ความมีผู้จัดการดาราเข้ามาหา
สิ่งทุกอย่างมันพูดด้วยเรื่องของหลักฐาน

ไม่มีเรื่องไหนที่จะไม่พูดกันด้วยเรื่องของหลักฐาน อืม

วันนี้ใครจะพูดอะไรก็พูดได้

คนก็ติดตามเหมือนดูซีรีส์แบบในโซเชียลเลย

จริง เนาะอืมอะไม่ เรื่องต่อไปเลยค่ะหกสิบ อี พีน่ะ

ล่าสุดนางก็ออกมาบอกว่าไม่ติดโควิด

เจ้าตัวมาเผยว่าตอนนี้สภาพจิตใจนางโอเคขึ้นแล้วล่ะ
ตอนที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อก็นางก็ตกใจ

ส่วนเรื่องไทม์ไลน์วันที่หกกรกฎาคม
ที่บอกว่าอยู่บ้านแต่กลับมีคนเห็นพาหมาไปอาบน้ำอะนะ
รับว่าบางครั้งอาจจะมีจำเหตุการณ์ไม่ได้บ้าง
ซึ่งพอทบทวนแล้วก็มีการแก้ไขไทม์ไลน์แล้วนางก็ว่าอย่างนั้น
คำถามคืออภิษฎดาราในการหาเตียง
ยืนยันว่านางทำตามระบบทุกอย่าง
และต้องรอการตรวจเหมือนคนอื่น

รองรับผู้ป่วยที่ตรวจเจอเชื้อทันที
เทลมีฮะถ้าสมมุติเตียงสีเขียวมีแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับว่าเป็นดาราเบื้องต้นไม่ได้ติดใจอะไรกับทางโรงพยาบาล
เรื่องชื่อเสียงที่มีมาหลายคนเข้าใจผิด

เรื่องนี้ถือว่าพอแล้วล่ะเพียงพอแล้วสำหรับนาง

เนาะ ไปดูอีกอันนึง
เขาเรียกว่าฮาจนขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลยนะคะรวมฉากขายขำที่ดา
ซาตานค่ะเรียกว่าออนแอร์มาใกล้จะลาจอกันไปแล้วนะคะ
แต่ดันมาเปรี้ยงปั้งถูกใจชาวเน็ตกันตอนนี้แหละค่ะขึ้นเทรนด์
อันดับหนึ่งสำหรับละครรีเมคเรื่องธิดาซาตานกับสารพัดฉากที่
ถูกหยิบมาล้อเลียนกันน่ะนะคะซึ่งฟิตแบ็กโดยรวมแม้ละครจะพัง
ขายขำชนิดต้นตำรับยังงงแต่ก็ทำให้คนไทยได้คลาย
เครียดจากสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ขึ้น อืม
เคพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องพี่นวัดล้วนเดี๋ยว
ดำจะพูด อีกแล้วพี่หนุ่มอีพี เอาละ คุณณวัฒน์ล่าสุดออกมา
ไลฟ์สด ไลฟ์แบบสดประกาศลั่นกลางโซเชียลตั้งแต่
วินาทีนี้ลาออกจากครัวคุณต๋อย นะฮะ ใครจะเอาเศษ
ตนเจอกันบนโซเชียลนะเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งวันนี้
คุณนวัดเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลายเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
เนี่ยหลังจากที่คุณนวัดเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่แบบว่าเฮ้ยจะตั้งโครง
การเพื่อช่วยคนไทยแต่ปรากฏว่าก็มีชื่อคุณณวัฒน์เกี่ยวข้อง
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยกว่าจะได้ออกมาจริงอะ ฉันว่าสิ้น
เดือนยังไม่ได้ออกเลยล่ะเขาผุดโครงการนวัดเพื่อคนไทยคน
ก็ไปจับผิดอีกว่าทำไมเอามาใช้ชื่อชื่อตัวเองเป็นชื่อโครง
การล่ะทำไมแล้วเงินบริจาคจะไปโอนเขาที่ไหนอันนี้คือคำถามแต่
บาทนะครับล่าสุดคุณนวัดเนี่ยออกมาไลฟ์สดขนาดสวมเครื่อง
ช่วยหายใจด้วยนะพร้อมอัปเดตอาการป่วยว่าวันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ
เลือดแต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อีกทั้งค่าออกซิเจนในปอดก็
ดีขึ้นสำหรับเรื่องโครงการนวัดเพื่อคนไทยตอนนี้กำลังแจกอาหาร
อยู่ซึ่งเงินบริจาคทุกคนบริจาคมาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้ว
ยืนยันว่าตนเนี่ยจะยังไม่เบิกเงินส่วนที่บริจาคอยากเก็บ
ไว้ดูและยังใช้เงินส่วนตัวตัวเองอยู่ส่วนเรื่องเขาบอก
ว่าทุกอย่างเขาบอกย้ำว่าเรามีสมองเราต้องอยู่บนสมองของ
เราในเมื่อถามไม่ตอบพูดเป็นหนังการ์ตูนโกรธปิ้นป้อน
อย่าไปถามต่อไร้สาระเสียเวลาเหมือนเอ๊ะพี่เขาว่า หนูว่าพี่ ทำไมคุณจะว่าอะไรคุณจะบอกว่าอะไร พี่
ไปขอเขาร้อยล้านเขาก็บอกกลับมาแล้วว่าเขาทำพันกว่าล้าน

พี่นวัดแกก็ประกาศจุดยืนนะว่า

ผมขอประกาศตั้งแต่วินาทีนี้ผมขอหยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยเป็นต้นไป
ใครอยากจะก้มเอาเศษตังค์มันเชิญและไม่ต้องส่งข้อความแสดงความคิดเห็น
อิทธิฤทธิเหนือผมส่วนรายการอื่นเดี๋ยวผมจะเคลียร์
ผมไม่ซัพพอร์ตพวกคุณเด็ดขาดไม่มีทางและอย่าคิดว่าผมกลัว
ซึ่งผมเคารพคนที่ทำงานด้วยกันจึงปล่อยตัวเองให้ฟรี
เพื่อ เพื่อมันอีกยาวไปหาเอาเองนะฮะ